ไปดูภาพที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือหญิงสาวคนหนึ่ง
ซึ่งต้องบอกว่าเธอดวงแข็งจริงนะฮะ
เมื่อคืนนี้ประมาณตีหนึ่งนะฮะขี่จักรยานยนต์ไปนะครับ
แล้วก็ไปชนป้ายข้างทางแล้วตัวตกลงมาเนี่ยฮะ อืม
คือเป็นจุดก่อสร้างทางนะครับแล้วมันลึกสิบเมตรนะฮะ
โอ้โห บาดเจ็บขาซ้ายหักนะครับ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ลงไปช่วยเหลือนำตัวขึ้นมาได้
นางสาวสุนิสานะฮะอายุยี่สิบหกปีนะครับจุดนี้นะครับเป็นหน้าปั๊มน้ำมันบนถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ
ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่อำเภอบางบัวนนทบุรีนะครับ
ขาซ้ายหักนะครับต้องใช้เปรย์เนี่ยส่งลงไปนะฮะหย่อนเปรย์ลงไปแล้วก็เอาเธอขึ้นมานะครับ
ก็ปลอดภัยดีนะฮะนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย
คนงานที่ทำงานในที่เกิดเหตุบอกว่าจุดนี้กำลังก่อสร้างซ่อมแซมในส่วนงานของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
จุดนี้ลึกสิบเมตรนะตีหนึ่งเมื่อคืนก็ทำงานกันอยู่เปิดฝาแผ่นคอนกรีต
กว้างหนึ่งเมตรเอาไว้หนึ่งแผ่นค่ะข้างบนเนี่ยยืนยันว่ามีการเอากลวยยางจราจรสีส้ม
ป้ายไฟเนี่ยตั้งเอาไว้เรียบร้อยแจ้งจุดเอาไว้เรียบร้อยนะครับ
อยู่จักรยานยนต์คันหนึ่งพุ่งมาด้วยความเร็วชนป้ายไฟ
แล้วตัวคนขี่จักรยานยนต์ก็กระเด็นตกลงมานะฮะ
ได้รับบาดเจ็บอยู่ข้างล่างก็ช่วยกันขึ้นมา
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะหน้าปั๊มน้ำมันบริเวณช่องทางคู่ขนานถนนกาญจนาภิเษก
ก็มีการนำแผ่นคอนกรีตไปปิดเอาไว้แล้ว
ที่จุดตรงนั้นนะคะรถยนต์ก็วิ่งได้ตามปกติ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่บ้านในปั๊มที่อยู่ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุนะคะ
นางดวงพันธ์คารมอายุหกสิบปี
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะว่าช่วงจังหวะเกิดเหตุเธอเห็นอะไรบ้าง
รถมาไวเพื่อนเขาบอกอะไล่ไม่ทันเลยว่ะกวดไม่ทันเลยอะ นะ เออขี่มาไวใช่ไหม
เขามาไงพวกนั้นเขาก็ถามอยู่เขาบอกว่าเขามาไงอะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาขี่รถ
แล้วว่าเขาเมานะนะแต่เพื่อนเขาผู้หญิงกับผู้ชายที่มาด้วยอะแล้วเขาคงซ้อนกันสองคนนะนะแต่ป้าก็ไม่รู้ป้าไปเห็นป้าเขาก็อยู่ขอบนั่นแหละเออเขาก็เรียกชื่อ
คนนั้นอะชื่ออะไรไม่รู้นะเขาก็เรียกชื่อบอกว่า
เอ้ยดีมึงไม่ต้องดิ้นมึงไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวเราจะมีคนมาช่วยอะไรแบบเนี้ย
ก็โชคดีนะฮะไม่เป็นอะไรมากกว่านี้ ใช่ค่ะ